ที่อุดรธานีสายมูมารวมตัวกันตรงนี้เพราะว่าสองสามีภรรยาตื่นเช้ามาตกใจไปเจอกับจอปลวกที่คล้ายๆกับพญานาค
งานนี้ต้องมากันเลยทูบมาแล้วเทียนต้องมี

ใช่แล้วล่ะครับไปกันที่บ้านเลขที่สองสามสี่หมู่ที่เก้าตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นี่แหละฮะมาพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนเพราะว่าสองสามีภรรยาเจ้าของบ้าน
ไปเจอกับจอมปลวกที่มีความสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตรก็สูงสักนิดนึงก็ได้นะคุณผู้ชมนะ
ลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับเสียญพญานาคมันโผล่ขึ้นริมทุ่งนา
และบริเวณตรงนั้นยังเป็นสระน้ำหลังบ้านของคู่นี้ด้วยนะครับ
คุณสำรองผาแดงอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านเล่าว่า
วันนั้นก็คุยกับตัวสามีว่าอยากกินลาบปลาดุก
เธอก็เลยเดินไปดูเบ็ดที่ปักเอาไว้อยู่ตรงทุ่งนะ เป็นอะไรคะเสียงเขิน อยากกินปลาดุกอะ ปลาดุกปลาดุก
ส่วนสามีก็ออกไปหาหน่อไม้พอเดินมาถึงจุดนี้ก็
บอกกันคุยกันสองสามีภรรยาเอ้าดูสิมันลักษณะเป็นยังไง

ถามว่ามันคล้ายไหมบ่องตรงก็มีความคล้ายที่ไม่น่าจะคล้ายเท่าไหร่

ถ้าบอกว่าคล้าย ก็แล้วแต่ จะบอกว่าคล้ายก็คล้าย จะบอกว่าไม่คล้ายก็ไม่คล้าย
ถ้าถามผมผมว่าไม่คล้ายอะ ดิฉันว่าคล้าย
ก็แล้วแต่เห็นไหมความคิดไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นการพนันก็เลยเกิดขึ้น

ปรากฏเป็นเลขต่างทูบเสียงท้าย
มันต้องขึ้นเลขอยู่แล้วนี่เป็นในลักษณะแบบนี้ก็ท่อนบนมันเป๊ะท่อนล่างมันมันอาจจะต้องชวนคิด มันเป๊ะเหมือนกันนะ
มาตรฐานดี ใช่ไหมมาตรฐานดีอย่าให้มันชัดจนเกินไป
เอาให้คุณผู้ชมได้เก็บเอาไว้คิดกันบ้าง
อะไรที่เราต้องคิดอะคิดแบบคิดไปเองอะนั่นแหละ คิดอย่างมีสตินะ